ไปค่ะคุณผู้ชมคะเที่ยวทั่วไทยไม่ไปไม่รู้นะคะว่าเขาเห็นตัวเลขอะไรกัน

ชวนเที่ยว ชวนเที่ยวสิลองไปเที่ยวดูประเทศไทยมีหลายที่ให้น่าท่องเที่ยว
แต่วันนี้ที่เราคัดมาเขาก็เที่ยวเป็นที่ไปนะคะ
ไปดูรูปปั้นองค์เจ้าแม่กวนอิมหน้าตลาดคู่เมืองพยาว
สี่แยกประตูเหล็กตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวกันสักนิดหนึ่ง
เจ้าแม่สีขาวสูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
ยืนบนแท่นหันหน้าเข้าตัวเมืองพยาว
พระแม่นี่นะเขาบอกว่าเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวตลาดกันมานานแล้ว
ที่ใต้ฐานเขาทำเป็นสระน้ำล้อมรอบ
มีรูปปั้นพญานาคสามตัวอยู่ในสระน้ำด้วยทีนี้ปรากฏว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
มันมีอะไรแปลกตาขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะมองเห็นไหมว่ามีอะไรแปลกตาขึ้นมา
ลองดูซิกล้องแพนไปที่สระน้ำค่ะโอ้โห แล้วจู่เป็นทะเบียนรถ
มันมาวางอยู่ตรงฐานไงที่เป็นสระน้ำ อะ ไม่รู้ อยู่ๆมีป้ายเนี้ยมาถูกวางทิ้งไว้ค่ะ เอาแล้ว ใครไปวาง อ๋อ
เลขบ่อใบไม้พอพานหกเก้าศูนย์แปดนครสวรรค์เซียนตัวเลขผ่านไปปุ๊บอืม
จดปั๊บเลยจ้ะ อาจจะเป็นคนเขาขับรถผ่านแล้วเห็นมันตกอยู่เอาไปวางหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ว่าเอ๊ะป้ายใครมาตกอยู่ตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันอะไรอย่างนี้
แต่มันก็ไปวางซะที่ที่แบบคนเขาแบบเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้นะ หรือใครตั้งใจเอามาวางหรือเปล่า
ใครอยากจะล็อกเลขหรือเปล่า นะฮะเอาไปต่อกันที่กรสินซะหน่อยละกัน
เมื่อเช้าเนี่ยมีพิธีบวงสวงอนุสวรีพระยาชัยสุนทรครับเป็นเจ้าเมืองกรสินคนแรก
โอ้โหดูสิครับนี่เป็นการฉลองเมืองกรสินครบรอบ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปี
คุณจำได้ใช่ไหมตอนฉลองเมืองขอนแก่น ออกไปแล้ว ใช่ ออก
อันนี้มาฉลองกาลสิน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปี เราจะได้รู้ประวัติศาสตร์ของทุกจังหวัด
ถูกต้องครับ แล้วก็มีการบวงสวงเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะเริ่มงานมหกรรมโปรงลางแพรวากาลสินประจำปี
มีการถวายขันหมักเบงหรือว่าเขาเรียกว่าพันใบเสียนะครับ
จำนวนสิบแปดอำเภอมีนางรำสามพันคนในชุดภูไทยผ้าสบายแพร่
รำบวงสวงอย่างสวยงามแล้วก็มีการบันเลงเพลงโป้งล่างนะฮะ
จากเยาวชนสองร้อยยี่สิบเจ็ดคนโปรงลางสองร้อยยี่สิบเจ็ดราง
สวยงาม อันนี้ก็ไม่ทราบ ไม่ได้เพิ่งออกไปหรอ
เอาใช่ใช่ใช่ อ่า เอาก็แล้วแต่ความเชื่อแหละครับ แต่คนกาฬสินธุ์เขาบอกว่า ใช่ไหม แต่มันตัวเนาะ
ก็ครบรอบจังหวัดสักทีก็ต้องสักหน่อยแหละ
อืมปิดท้ายไปที่กระบี่กันหน่อยนะคะไปแย่
คู่เขาเนี่ยอืมนี่ตัวอะไรคุณ คุณดูซิมันคือตัวอะไร
งูสิงูอะไรงูอะไรตัวตัวใหญ่มากดิฉันไม่กล้ามองหน้าเขา
นี่งูจงอางเพศเมียนะคะ นี่จงอางตอนแรกผมนึกว่างูเหลือม
จงอางคุณดูหน้าคุณดูสีคุณดูลาซูมหน้าเข้าไปอีกหน้าตาเขาก็ยิ่งน่ากลัวอยู่
จงอางสี่เมตรครึ่งตัวเมียค่ะ ใหญ่มากอะ
มีเถื่อนวัยสี่สิบปีในตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่
จงอางตัวนี้เขาไม่ได้มาตัวเดียวนะคะเขามีคู่เขามีแฟน
จะมาจับจงอางตัวผู้ยาวเกือบห้าเมตรไปตัวนึงแล้ว

ที่เดียวกันเลยกับที่จงอางตัวเมียตัวนี้อยู่
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคู่กันแหละออกมาจับคู่ในฤดูผสมพันธุ

ผู้ชายถูกจับไปอีกวันหนึ่งผู้หญิงก็โดนจับตามไปด้วย

นะครับเอาปล่อยไกลครับอย่าไปทำร้ายเขานะ